เตือนภัยกันหน่อยบางทีขับรถเนี่ยต้องดูพวกอุปกรณ์ต่าง
ที่อยู่ในรถมันอาจจะหล่นลงไปได้
คืออย่างคราวนี้ที่เกิดขึ้นนะคะผู้ชายคนหนึ่งเขาขับเบนส์อยู่
แล้วปรากฏว่าแก้วน้ำมันหล่นลงไป

บรรดาแก้วน้ำบรรดาขวดน้ำนี่อันตรายนะคุณนะ

เมื่อกี้เห็นไหมที่วงอยู่อะค่ะ
โอ้โหชนกันสามสี่คันรวดแบบนี้นี่
เพราะว่าแก้วมันไปติดอยู่ใต้แป้นเบรก

เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตหนึ่งศพ
แล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกแปดนะคะ
กล้องวงจรปิดที่จับภาพได้เนี่ย
รถนี้เขาขับมาด้วยความเร็วไปพุ่งชนท้าย
คันแรกที่ไปชนคือท้ายกระบะ

จุดตรงนี้มันก่อนถึงใต้ทางด่วนงามวงวาน
ที่ถนนงามวงวานนทบุรีเกิดตอนเย็นเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบศตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ก็ไปเจอรถเบนส์คันสีดำ
ทะเบียนยหญิงทพห้าหนึ่งสามกรุงเทพมหานคร
ข้างหน้ารถเบนส์ค่ะคุณผู้ชมพังยับเลย
ฝากระโปรงรถเปิดกระจกหน้าแตก
คนที่ขับรถเนี่ยคือนายนิรัฐภูมิลาบผลเหมอายุ สามสิบสอง ปี
แล้วใกล้กันก็พบกับรถกระบะอีซูซูสีเขียวนะคะ
ทะเบียนลอลิงสรศรีหนึ่งห้าแปดหกกรุงเทพมหานคร
ก็พังเสียหายเหมือนกันฝั่งคนขับเนี่ยมีนายอรันอยู่จินดา

แล้วในรถก็มีผู้โดยสารนะคะผู้ใหญ่คนนึง
มีเด็กสองขวบคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนั้นเนี่ยนะยังมีอีกค่ะ
รถที่ได้รับความเสียหายคือเก๋งโตโยต้าซูลูน่าสีบรอนเงิน
ซึ่งสภาพท้ายยุบพังเสียหายเกือบทั้งคัน
คนขับคือนางสาวสิริรัตน์มณีอินอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ในรถโตโยต้าคันนี้มีผู้โดยสารอีกสามคน

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะคะที่คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทั้งหมดเนี่ยกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ
แล้วพนักงานร้านยางที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุก็ให้ข้อมูลมา
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพนักงานก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงเป็นรถชนกันดังสนั่นเลยค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งออกไปดูเห็นว่ารถเนี่ยถลายไปพลิกคว่ำ
แล้วเด็ก ร่างเด็กเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถนอนอยู่บนพื้นถนน
แล้วรถที่ขับตามมาเนี่ยนะคะก็พยายามกั้น
ไม่ให้รถที่ตามมาข้างหลังมาทับเด็กอีก
หลังจากนั้นมีคนมาช่วยอุ้มเด็กไว้คุณผู้ชม
ซึ่งคนขับรถเก๋งเนี่ยนะคะผู้หญิงเนี่ยนางสาวสิริรัตน์เนี่ยก็ให้การ
บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุก็ขับรถออกมาจากกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ลอดใต้ทางด่วนออกมาจะกลับรถปกติ
ทีนี้ รถเก่งคันนั้นเขามองกระจกหลัง
แล้วเห็นว่ามีรถพุ่งมาพยายามจะหลบค่ะ
แต่ว่าหลบไม่ทันก็ถูกรถคันหลังเนี่ยชนกระเด็นไปเลนขวาสุด ครับ
ส่วนสาเหตุที่คนขับเบนส์ที่มันเป็นต้นเหตุ
เขาก็บอกว่าตอนนั้นเขาก้มลงไปเก็บแก้วน้ำที่มันตก
แล้วมันติดอยู่ที่เบรกก็เลยทำให้ควบคุมรถไม่ได้
เกิดอุบัติเหตุเพราะจะเหยียบเบรกก็เหยียบไม่ได้ด้วยไง
มันติดแก้วอยู่ซึ่งทางโรงพยาบาลก็แจ้งนะคะ
บอกว่าผู้โดยสารรถเก๋งที่อยู่ในคันของเก๋งซูลูน่า
เสียชีวิตหนึ่งศพ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตำรวจสภ.ครับ รัตนาธิเบศ
อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานรวบรวมรายละเอียดของผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ดูด้วยว่าจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมไหม
หลังจากนี้จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ขับรถเบนส์ต่อไป
กลายเป็นอุบัติเหตุอุรุงตุงนังเลยนะฮะ

เกิดจากความประมาทของคนขับรถต้นเหตุ